คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปที่วัดราชประดิษฐ
ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าอยากให้ผู้ที่ดูแลวัด
หรือว่าคณะกรรมการวัดตรวจสอบแล้วก็แก้ไขให้หน่อย
เพราะว่ามีเศษชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ที่เสียชีวิต
แล้วเขาไปทำพิธีชาปนกิจเนี่ยค่ะครับ
อยู่บนพื้นเกลื่อนกลาดรอบวัดอยู่ที่ทุ่งนาของวัด
ทำไมมีภาพแบบนี้ให้เห็น เออ
เนี่ยค่ะ มีอุปกรณ์ต่างที่มีการทำพิธีชาปนกิจเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ
ก็เกลือนรอบเมนเผาศพคือไม่มีการจัดการเก็บให้เป็นที่เรียบร้อย
คนเขาเห็นแล้วไม่สบายใจค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าแล้วแบบนี้ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต
ถ้าเขาได้รับรู้ถ้าเขาเห็นว่ากระดูกของตัวเอง
ถูกทิ้งเกลื่อนกลาดบนพื้นหมาแมวฆ่าไปทั่ว
ก็คงจะไม่ดีแน่อยากให้สับปะเหลอที่ดูแลเรื่องนี้
อยากให้คณะกรรมการวัดตรวจสอบแล้วแก้ไขด้วยนะคะ
ผมว่าขาดการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีครับ ครับ
หนึ่งคำว่ากระดูกเนาะ ส่วนหนึ่งนี่ต้องอยู่ที่นี่
เพราะว่าเวลาทำบุญแล้วเอามาไว้ตรงนี้
ส่วนที่สองก็คือเอาไปลอยอังคาร
ส่วนที่สามที่เหลือแล้วเนี่ยทำความสะอาดฝังกบเผา
ฝังไว้แต่ว่าเผามาแล้วฝังไว้
ตามคนต้นไม้ให้เป็นปุ๋ย
แล้วก็จะได้ธรรมชาติและว่าได้คุณภาพของดินที่ดี
เพราะว่าธาตุเราอยู่ตรงนี้ ดินน้ำลม

ไม่ว่าญาติเขาจะรับไปหมดหรือไม่หมดหรืออย่างไรเนี่ย
ก็ไม่ใช่แบบโอ้โหทิ้งเกลื่อนกลาดไปหมด

ท่านยอมรับว่าที่ผ่านมามีเจ้าภาพหรือว่ามีญาติของผู้เสียชีวิต
มาประกอบพิธีชาปนกิจศพที่วัดเนี่ยร้องเรียนมาเยอะ
เรื่องที่กระดูกที่เผาแล้วเนี่ยเกลื่อนกลาดถูกจัดเก็บ
หรือว่าเก็บไว้ให้ญาติแบบไม่เรียบร้อย
ก็เตือนทางสับปะเลอแล้วก็ผู้ดูแลไปหลายครั้งนะครับ
แต่ก็ยังเกิดปัญหาลักษณะแบบนี้อยู่อีกนะฮะ
เราจะบอกว่าถ้าโยมอยากเป็นสับเปลือ

เดี๋ยวหนึ่งคือความสะอาดนี่

หลวงพ่อที่ผ่านมาได้บอกเขากี่ครั้งนะครับ

ไม่ฟัง ทางเจ้าวาดบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องเรียกสับปะเหร่อวัด
คณะกรรมการวัดตัวแทนชาวบ้านมาคุยมาหาทางออกร่วมกันอีกครั้งนะครับ ค่ะ

โดยเฉพาะกระดูกที่แบบญาติญาติเขาฝากไว้ที่วัดเนี่ย
แล้วก็ถูกทิ้งกระจัดกระจายนี่ก็มีนะครับ
ส่วนจะต้องเชิญดวงวิญญาณทำบุญให้กับเศษชิ้นส่วนกระดูก
ที่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเกลื่อนกลาดไปหมด
ของใครเป็นของใครก็ไม่รู้เนี่ย

เพื่อความสบายใจอีกครั้งนะครับ